วันนี้พามาอยู่ที่แถวสามย่านกับร้านดังร้านนี้
บอกว่าร้านนี้คนแน่นตลอดเวลาเขามีสูตรเด็ดก็คือเป็นต้มยำแบบโบราณ
ใช้มะนาวแท้ใช้หมูวันละ หนึ่งตันนะคะยอดขายเดือนละหนึ่งล้าน
โอ้สุดยอดจริงแต่อยากจะรู้แล้วว่าเขามีเคล็ดลับยังไง
ที่ทำให้ขายดิบขายดีและกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงแบบนี้ ร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
ตั้งอยู่บริเวณสามย่านขอบอกเลยครับว่าชามเดียวเนี่ยอิ่มจุก
โอ้โห ก็ดูเครื่องเขาสิแน่นแน่นชามละเจ็ดสิบบาท
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหมูเด้งที่ทำเองจากหมูสับแผ่นหนาแบบนี้นี่แหละครับ
พูดแล้วก็หิวน้ำลายไหลเอาเป็นว่าให้น้องใบตอง
บุกไปขอเคล็ดลับกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่า

ก็อย่างแรกเลยคือเราใช้มะนาวแท้
ถั่วคั่วเองพริกคั่วเอง

มะนาวนี่ใช้แบบเยอะขนาดไหนอะ

หมูเด้งใช้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าต้องมีเคล็ดลับในการทำหมูเด้งด้วย
ทำยังไงให้ขายดิบขายดีทำยังไงให้อร่อย
เดี๋ยวขออนุญาตบุกไปดูวิธีการทำหมูเด้งหน่อยนะ
การทำหมูเด้งของร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
ก็จะเริ่มจากการนำหมูสับมาเข้าเครื่องบดจนละเอียด
แล้วนำไปผสมกับพริกไทยน้ำตาลสายซีอิ๊วขาว
จากนั้นก็นำมาเข้าเครื่องปั่นอีกหนึ่งรอบประมาณหนึ่งนาที
พอได้หมูเด้งที่ผสมเข้ากับเครื่องปรุงแล้ว
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองเข้าครัวไปลองทำกันเลยดีกว่าครับ
ทีนี้คือปกติเมื่อกี้คุณใหญ่บอกว่า
เวลาที่เราใช้วัตถุดิบเนี่ยเราจะใช้แบบสดใหม่วันต่อวัน
เรามีการแบบควบคุมคุณภาพของหมูยังไงอะ
คือเรามาถึงเนี่ยเราจะต้องลงน้ำแข็งเลย

ก็คือแบบวันเดียวใช้หมดนี่เลยแล้วพรุ่งนี้ก็ทำใหม่ ทำใหม่
คือใช้มือในการปั้นในการรีดแบบนี้เลยเหรอ?

ได้เดี๋ยวสอนใบตองหน่อยวิธีการทำให้มันเป็นแบบก้อนแบนๆนี้เป็นยังไง

นี้ แล้วก็ มันไม่ง่าย พับ ปั้นให้เป็นลูก

จะทำออกมาแล้วทำไมเราต้องทำให้มันเป็นแผ่นแล้วไม่ปั้นเป็นก้อนๆไปเลยอะคุณยาย
เคยทำเป็นก้อนแล้วบางทีมันลวกแล้วมันไม่สุกถ้าเป็นก้อนแบบหนาๆค่ะ โอเค
เพราะเราใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะหน่อย อะจริงๆแล้วนอกจากหมูเด้งที่เราทำเป็นแผ่นเนี้ยค่ะ
หมูเด้งนี้เราต้องเอาไปทำเป็นส่วนประกอบอื่นด้วยไหม ทำค่ะก็มีเป็นเกี้ยวต้มด้วยเกี๊ยวทอดด้วยค่ะ
เกี๊ยวอวบด้วย ก็คือเป็นไส้ของเกี๊ยวใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวไปลุยดูซิว่าการทำต้มยำแบบชามต่อชามนั้นมันมีเคล็ด
ลับในการปรุงยังไงไปค่ะ คุณผู้ชมครับหมูสับที่ร้านเล็กใหญ่
ก็จะใช้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย โลต่อวัน โดยจะนำหมูสับมาผสมกับพริกไทยและซีอิ๊วขาว
หมักให้เข้ากันจากนั้นนำไปต้มในน้ำเดือดซึ่งน้ำจากการต้มหมูสับนี่แหละครับ
ที่เขาจะนำไปผสมในหม้อน้ำซุปที่มีลูกระเบิดที่ประกอบไปด้วยเครื่องเทศไทย
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเกลือและใส่ข้าวโพดลงไปซึ่งในระหว่างวัน
ก็จะนำน้ำต้มหมูสับมาผสมเพื่อเพิ่มความเข้มข้น
และความหอมหวานจากหมูสับนั่นเองล่ะครับ

ใช่ค่ะใช่ยกเหยาะขึ้นมาทีนึง ของทางร้าน

เจียวใช่กากระเทียมเจียวใส่

ใส่น้ำเลย อ๋อ แล้วก็

เราก็ คน ใช่ค่ะ ก็ แบบนี้ ชามต่อชามใน ซุป
ได้เวลาที่น้องใบตองจะขอชิมความอร่อยกับร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณกันแล้ว
เอาเป็นว่าจะอร่อยเด็ดถูกใจน้องใบตองขนาดไหนตามไปชิมกันเลยครับ
เดี๋ยวถามพี่ใหญ่ก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างวันนี้นี่คืออะไรคะ

วบมากโอ้โหอวบอ้วนหน้าตาน่ากินมาก

เป็นทอดมันแต่เป็นหมูเด้ง

เส้นบะหมี่พอมันอยู่ในน้ำต้มยำอะ

มันเหนียวนุ่มเด้งในเวลาเดียวกัน

อันนี้ก็คือเมนูขายดีของร้านเหมือนกัน
เกี๊ยวอวบต้มยำแห้ง ดูดูตัวใหญ่มาก
คือความหมูเด้งเขาจะมีรสชาติอยู่แล้วเนอะที่จะปรุงไป
แล้วเกี้ยวเขากรอบจริงแต่ว่ากัดเข้าไปข้างในมันมีความนุ่ม
เด็ดมากเลยค่ะอร่อยอะ
มาอันนี้คือแปลกใหม่มากนะเพราะว่าไม่เคยกินมาก่อนเลยก็คือ

มันมีแบบกลิ่นของทอดมันอะพริกแกงอะหอมๆอะ
เหมือนกินหมูเด้งที่เป็นรสทอดมันอะ
เรียกได้ว่าอร่อยทุกชามแบบอิ่มจุกกันไปเลยนะครับเนี่ย
แต่เห็นร้านคุณใหญ่เขาลูกค้าแน่นได้ขนาดนี้เนี่ย
ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตไม่ได้ง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม

เนื่องจากบริษัทที่ทำอยู่ปิดตัวลง
ด้วยผลกระทบจากพิษโควิด

หันมาสนใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เพราะเป็นเมนูที่ตัวเองชอบกิน
แล้วอะไรทำให้ร้านปังได้ขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ย
ตามไปเปิดใจกันต่อเลยครับ
เมื่อก่อนก่อนที่จะทำร้านนี้ก็คือเป็นคนตกงานใช่ไหมคะ

ได้สูตรมาจากไหนทำยังไงถึงทำเป็น
ไปตอนแรกก็คือเรา search อินเทอร์เน็ตก่อนแบบ search ใน Google นะคะ
ไปเรียนทำก๋วยเตี๋ยวเพราะเราไม่รู้พื้นฐานเลยตอนแรก ตอนนั้นเรียนไปเท่าไหร่จำได้
ไปห้าพันบาทค่ะคอร์สหนึ่ง วันเดียว ค่ะคอร์สหนึ่งกี่วัน เรียนหนึ่งวัน

ก็คือได้การต้มน้ำซุปว่าต้มยังไง
การเลือกวัตถุดิบ เลือกยังเลือกแบบ ไหนอะไร อ๋ อค่ะ

ว่าแบบมันจะรอดไหมหรือไม่รอด
คิดอยู่ค่ะตอนนั้นก็คือก้อนสุดท้ายแล้วด้วย
ลงทุนไปประมาณ สองถึงสามแสน
ค่าที่ก็ประมาณแสนกว่าบาทรวมล่วงหน้าสาม

กินไม่ได้เลยค่ะ

ก็คือเอาคำแบบติลูกค้ามาปรับใช่ไหม

คือตอนนั้นคนก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว

วันก็คือ รัฐบาลสั่งปิดร้านเลยค่ะ

ทุกทุกที่เลยตอนนี้ก็เครียดมาก

คือนอนก่อนแล้วเพราะว่าเราต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือน ด้วยอะ แต่เราลงทุนไปหมดแล้วนอนอยู่สองเดือนสามเดือน ก็คิดว่าเอ๊ะ น่าจะไม่รอดแล้วเออกลับไปหางานก็มันหา ยากใช่ก็ลอง ใช่ ไหม อืม ยาก ใช่

แบบท้อแล้วแต่ว่าอะเฮือกสุดท้าย

ดีใจมาก วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปทันลวก

วันที่ห้า สี่สิบออเดอร์แบบนี้มัน

ด้วยร้านเราจะถูกขึ้นเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างนี้

สั่งใช่ไหมหนึ่งเดือนผ่านไปจากออเดอร์สามออเดอร์อะ
ได้ยอดหนึ่งเดือนหนึ่งล้าน

ก็เลยทำให้เราเองไม่มีเวลาดูแล
เรื่องของคนข้างที่เคยอยู่ด้วยกัน

คือเหมือนเรามาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละ

เพราะว่าเราแบบคือต้องทำ ใช่ต้องเต็มที่กับที่ร้านนะคะ เต็มที่
เพื่อที่จะไปจ่ายตลาดพอห่างกันสักปีนึงเราไม่มีเวลาดูแลเลยเขาก็มีการแบบแอบนอกใจ ปิดร้านแล้วใช่ไหมคะเราก็กลับมานอนห้อง
เราก็มีโทรไลน์ไปหาเขา

แต่เราโทรเบอร์โทรไปบอกว่าสายไม่ว่าง อ๋อ

แล้วมันเกิดเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เราตัดสินใจเลิกเลย

ใช่ค่ะตัดขาดเลยทั้งที่เรายังไม่รู้เรื่องเลยนะว่า

ร้านก็ต้องทำทำก๋วยเตี๋ยวไปร้องไห้ไป

ก็คือช่วงนั้นน่ะหมูแพงมาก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
จนต้องหันไปขอพรองค์พระพิคเนธ
เพื่อให้มีเรื่องดีเกิดขึ้นนั่นเองล่ะครับ

เขาก็จะมีแผ่นเล็กให้เราเป็นคู่

เก็บกลับไปใช่ไหม เก็บกลับไปเอ้ยเราก็เห็นเป็นเป็นพระ

โรงงานที่มีคุณภาพ
ราคาที่เรารับได้ด้วย ได้ใช่ค่ะ จากที่หาไม่ได้เลย ก็ได้โรงงานนี้มา
เราก็เลยติดต่อกับโรงงานนี้ราคาที่โอเคอะ ได้ โอเครับ รับได้
คุณภาพหมูก็คือดี ยอดขายของเรากลับมาไหม ใช่ ยอดกลับมาปังกว่าเดิม
ค่ะ ก็เลยบูชาเหมือนเหมือนไหว้พระพิคเนตทุกวัน ทุกวันใช่
แต่มันก็เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจให้เราแบบมีสิ่งยึดเหนียว
แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปจนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว

คนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจแบบเริ่มจากศูนย์แบบเราอะ
ให้สู้ไว้ก่อนค่ะอย่าให้อย่าเพิ่งท้อ
อุปสรรคก็ค่อยแก้ไขไปทีละเรื่อง
เนื้อเรื่องเดี๋ยวก็จะคิดออกเอง ใช่ ค่อยๆคลี่คลาย ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆ คลี่คลาย
ไปในทางของมันเองอะสุดท้ายฝากร้านเลยค่ะ
แล้วก็สาขาสามย่านด้วยนะคะมีทั้งหมดสองสาขาค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณใหญ่มากเลยนะคะ